ส่วนเรื่องนี้เศร้าค่ะเพราะว่าตามหากันค้นหากันทั้งคืน
สุดท้ายเจอหนูน้อยวัยหนึ่งขวบสิบเดือนนะคะ
ที่เมื่อวานนี้ทางคุณพ่อพาลูกสามคนนั่งรถกันไปที่ประจวบคิริขัน
รวมแล้วในรถมีสี่คนต้องข้ามฝ่ายน้ำล้น
แล้วปรากฏว่าฝนตกหนักน้ำแรงถูกพัดกันไปตามกระแสน้ำทั้งหมดเลยนะ
มีคนไปช่วยได้แต่สุดท้ายหนูน้อยอายุหนึ่งขวบสิบเดือน
เด็กผู้หญิงถูกพัดนะถูกน้ำพัดหายไปเลย
เขาหากันทั้งคืนคุณผู้ชมเจอตอนเช้า
แต่เจอแล้วน้องเขาเสียชีวิตกลายเป็นศพไปแล้วนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่ชุดค้นหา
พบร่างของน้องพิตต้าหนูน้อยวัยหนึ่งขวบสิบเดือน
ที่ถูกกระแสน้ำพัดลอยไปเนี่ยค่ะไปเจอน้องติดอยู่ที่โขดหิน
บริเวณฝ่ายน้ำล้นสมานมิตรหมู่ห้าอำเภอบางสะพานน้อย
จังหวัดประจวบคิริขันห่างจากจุดเกิดเหตุ
ที่คุณพ่อขับรถฝ่าฝ่ายน้ำล้นไปแล้วก็ถูกกระแสน้ำซัดเนี่ยนะคะ
กิโลเลยนะคะครับสภาพก็คือใส่ชุดกระโปรงลายดอกสีครีม
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำขึ้นมาจากน้ำนำร่างของน้องส่งไปชนะสูตรพลิกศพ
ที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อย คุณผู้ชมบรรยากาศคือเศร้ามากจริงนะ
เพราะว่าญาติติดตามข่าวการค้นหาน้องตลอดทั้งคืนช่วยค้นหากันทั้งคืน
สุดท้ายพอเจอคือเจอว่าน้องเสียชีวิตแล้วคือญาติอุ้มร่างของน้องส่งให้แม่
แม่ก็เดินไม่ค่อยจะไหวแล้วคือแบบคือเศร้ามากอะค่ะ
ก็เนี่ยไปมอบให้แม่แม่นั่งอยู่ในรถตำรวจครับอุ้มศพน้องคือเอามาหอมเลยนะ
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูด้วยนะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ครับ
นายนิโรธดีหริงอายุสี่สิบห้าปีคุณพ่อนะคะก็บอกว่าขับรถกระบะออกจากบ้าน
ส่งลูกสี่คนไปโรงเรียนก็มีเด็กชายพงศกรสิบเอ็ดขวบ
เด็กหญิงปวริสาเก้าขวบ
เด็กหญิงพิมพาดาเจ็ดขวบ
เด็กหญิงพิชยาภาหรือน้องพิตต้าหนึ่งขวบสิบเดือน
พอขับไปถึงที่ฝ่ายน้ำล้นก็ขับรถข้ามกระแสน้ำเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้เป็นประจำค่ะแต่ว่าช่วงเช้าเมื่อวานช่วงที่เกิดเหตุน้ำแรงมาก
รถเสียการทรงตัวกระแสน้ำพัดตกลงไปที่ด้านล่างของฝ่าย แล้วลึกประมาณสักสามเมตรได้นะคะ
กระแสน้ำพัดนายนิโรธและลูกทั้งสี่ ออกจากรถคือทั้งสี่คนเนี่ยหลุดออกมาจากรถเลย ครับ
แล้วก็กว่าจะขึ้นมาได้เนี่ยมันยากมากน้ำแรงจริงๆใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมง ขึ้นมาจากน้ำได้
แต่น้องพิตต้าลูกสาวคนเล็กเนี่ยขึ้นมาไม่ได้
ตอนแรกเกาะเสื้อพ่ออยู่นะคะแล้วเหมือนกับเกาะไม่ไหวหลุดไปอะกระแสน้ำแรงขนาดนั้นถูกพัดจมหายไปค่ะ
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปคุยกับคุณลุงของผู้เสียชีวิตนะคะ
เราส่งคุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราไปคุย
เพราะว่าคุณลุงคนนี้เนี่ยเป็นคนที่กระโดดน้ำไปช่วยนะ

พอวิ่งไปดูอ้าวหลานตัวเองนี่
เกาะกิ่งไม้อยู่ในน้ำกระโดดลงไปช่วย
แต่ช่วยไม่ได้อยู่หนึ่งคนที่ถูกน้ำพัด

แล้วผมกระโดดลงไป เขานุ่งเกงยีนแล้วกระโดดไป
ขึ้นมาใหม่แล้วก็ถอนเกงยีนแล้วก็เหลืองเกง ข้างในแล้วก็โดดลงไปช่วยแล้วก็ไปจับหลานไว้ สอง
มันเรา มันก็ต้องมันมันเห็นเด็ก น้ำแรงยังไงเราก็ต้องลงไปช่วย
นาที ต้องให้เขาวิ่งไปเอาเชือกมาเพราะผมไม่มี ไม่มีพลังที่ว่าจะดันเข้าไปหาฝั่งได้

เราอยากให้แก้ยังไงพี่ ก็
ตรงนี้ก็อยากให้แก้นะอยากให้ทำสะพานเลยอะ อืมเนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คเหมือนกันนะว่า
พื้นที่ลักษณะแบบนี้ควรจะทำสะพานไหม
ไม่ควรให้รถวิ่งผ่านฝ่ายน้ำล้นที่มันอาจจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ขึ้นได้
ช่วงฝนตกช่วงน้ำแรงอะไรแบบนี้
ดูเนี่ยฮะป้ายข้างหลังคุณลุงเห็นไหมยังเขียนไว้เนี่ย
อันตรายน้ำแรงห้ามผ่าน
ใช่แต่คุณพ่อบอกว่าก็ผ่านเส้นทางนี้เป็นประจำ
วันอื่นวันที่ฝนไม่ตกน้ำไม่แรงมันก็ผ่านได้ไง
แต่มันมาเจอจังหวะแบบนี้ ที่น้ำมันแรงจริงฝนมันมาน้ำมันเยอะเนี่ยค่ะ
ส่วนคุณป้าของผู้เสียชีวิตค่ะคุณป้ารัชนีอุบลน้อยก็บอกว่า
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วด้วยนะจุดตรงนี้
เคยมีคนตายด้วยนะคือคนที่เคยประสบเหตุตรงนี้
แล้วเสียชีวิตเป็นแรงงานพม่านะคะ ครับ
คุณป้าก็เลยบอกว่ามันเคยเกิดมาแล้วแต่ไม่คิดว่าครั้งนี้
ต้องมาสูญเสียเด็กอายุหนึ่งขวบสิบเดือนเด็กผู้หญิง
ต้องมาเสียชีวิตจากจุดตรงนี้ค่ะก็อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แก้ปัญหาหน่อยสร้างสะพานให้หน่อยได้ไหม
อยากจะให้หลานสาวเป็นศพสุดท้ายที่เสียชีวิตตรงนี้
คุณป้ากแล้วมันก็สะดวกนี้แหละคือมันไม่สะดวกตอนน้ำมันขึ้นอย่างนี้
คือก็อยากให้มีสะพานทำใหม่คือให้มันสูง คือให้มันพ้นน้ำตรงนี้ค่ะ
คือปกติถ้าฝนไม่ตกน้ำไม่มาเขาก็ใช้เป็นเส้นทางผ่านกัน
ใช่ค่ะมันเป็นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านหนึ่งกับอีกหมู่บ้านหนึ่งอย่างนี้ค่ะ
ถ้าน้ำมันไม่เยอะมันก็จะแห้งผ่านได้
พอฝนตกน้ำมาแล้วน้ำก็จะสีลักษณะเนี่ยฮะน้ำคลองสีแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ ใช่

ถูกพอขับรถผ่านมาไม่รู้ไงว่าน้ำลึกขนาดไหนน้ำมากน้ำน้อย

แล้วพอไปตกไหลทางเข้ามาเนี่ยลงลงไปนี่อาทิตย์ไปกันใหญ่เลย ไปไกลเลย
ทางกำนันตำบลช้างแรกนางพันนิดาเกรดแก้ว บอกว่า
ฝ่ายชะลอน้ำตรงนี้ค่ะฝ่ายชะลอน้ำช้างแรกเป็นถนนเชื่อมนะคะ
คือมันเชื่อมจากหมู่บ้านหนึ่งไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ก็คือจากหมู่บ้านช้างแรกไปสู่ถนนหลักในตัวเมืองเลยครับ
ช่วงเกิดเหตุน้ำเยอะคือน้ำท่วม
ระดับน้ำในคลองช่วงปกติก็จะแค่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
แต่ช่วงวันที่เกิดเหตุฝนตกเยอะ น้ำเลยสูงสามเมตรอะ
แล้วฝ่ายตรงนี้ทางกำนันก็บอกเองว่ามีอุบัติเหตุทุกปีนะ
ในรอบสามปีที่ผ่านมามีรถจักรยานยนต์รถยนต์ตกคลองตลอด
มีผู้เสียชีวิตด้วยทางตำบลได้งบประมาณ
จากอบจประจวบคิริขันในการสร้างสะพานข้ามคลอง
เพื่อให้สูงกว่าระดับน้ำแต่ปัญหามันมี
คือปัญหาเรื่องที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้
กำนันบอกอะค่ะ แต่ชาวบ้านก็บอกว่ามีเถอะสะพานอะ
เพื่อความปลอดภัย ก็ขอบริจาค

คือใครบริจาคที่ดินตรงนี้ให้ชาวบ้านเขาสร้างสะพานข้ามไปได้เนี่ยโอ้โห
ผมว่า โอ้โหบุญแบบสุดยอดเลยอะ ได้บุญนะ ค่ะ
ส่วนศพของน้องพิต้าค่ะก็หลังจากส่งไปพิสูจน์ที่โรงพยาบาลบางสะพานน้อย
ครอบครัวก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดไร่บนอำเภอบางสะพานน้อยนะคะ
บรรยากาศแน่นอนคงไม่ต้องบรรยายว่าเศร้าขนาดไหน
คือก่อนหน้านี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องก็เล่าให้ฟังด้วยนะว่าเคยไปดูดวง
ตามความเชื่อหมอดูเคยทักแล้วว่าถ้ามีลูกคนที่สี่จะไม่อยู่ด้วย
จะมีเหตุเป็นไปทำให้เสียชีวิต
แล้วก็มาเกิดเหตุนี้ขึ้นจริงไม่รู้ว่าบังเอิญหรือแบบดูดวงแม่นหรืออะไรก็ตาม
มันก็เคยมีคนทักมาคุณพ่อบอก
เอาเป็นว่าจนกว่าจะมีสะพานใหม่ที่ปลอดภัยช่วงไหนฝนตกน้ำมา
ไม่เห็นทางไม่เห็นสะพานที่จะเชื่อมไปท่านก็อย่าเพิ่งผ่าน
ก็อ้อมเอาหน่อยเพื่อความปลอดภัย ใช่นะครับ